ไหนมาไหนระมัดระวังกันหน่อยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยเลยนะคะ
อย่างที่ระยองค่ะเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถยนต์อเนกประสงค์อย่างจัง
เหตุการณ์เป็นยังไงติดตามในช่วงตลอดพาเป็ด

คุณคะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจนะ

ครับ วงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้
คุณผู้ชมคะรถมอเตอร์ไซค์สีขาวพุ่งชนรถ เอส ยู วี ค่ะจนร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
กระเด็นลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ตกลงพื้นเลยนะคะได้รับบาดเจ็บพอสมควรเลยล่ะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสามแยกถนนสายสามห้าเจ็ดสี่บ้านค่ายบ้านบึงอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
กลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะเบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนางสาวสุวิมลก้องเสียงอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
กู้ภัยมาถึงเร่งช่วยเหลือเลยค่ะแล้วก็นำส่งไปที่โรงพยาบาล
แล้วไปสอบถามคนขับรถ เอส ยู วี อายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาก็ขับมาตามปกติอะแล้วเขาจะเลี้ยวใช่ไหม
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกไม่ทันเห็นรถมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยเลี้ยวขวาจะมุ่งหน้าเข้าเมืองระยอง
พอช่วงจังหวะเลี้ยวนั่นแหละมอเตอร์ไซค์ก็พุ่งมาอย่างจังจนเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
อืมต่อมานะคะคุณธีรศักดิ์ชายโอชาซึ่งเป็นแฟนของคนบาดเจ็บคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาถึงที่
เขาก็เล่าว่าตอนนั้นแฟนสาวกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมรจนะบ้านค่าย
แต่โถน่าเห็นใจเธอค่ะยังไม่ถึงที่หมายก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ซะก่อน
ตอนนี้คุณตำรวจก็กำลังจะเร่งสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
ก็คือต้องไปเช็คแหละว่าตกลงแล้วฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่กระทำผิดจราจรใช่ไหม

คือเท่าที่เช็คดูเมื่อสักครู่ดูเหมือนไฟจราจรไม่ติดด้วยซ้ำ

เราก็เลยไม่ได้สามารถเช็คได้มันเป็นช่วงจังหวะไฟเขียวหรือไฟแดงกันแน่

แต่ว่าดูจากหลักฐานคิดว่าคุณตำรวจคงจะมีแนวทางในการแก้ไขแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ

ขับตามหลังกระบะอยู่ดี
ไอ้ของที่อยู่ตรงกระบะหลังคันหน้านั่นน่ะ
มันปลิวมาโดนที่หน้ารถเข้าอะครับ

แผ่นเหล็กอันนี้ให้ดูจากกล้องหลังก่อนนะ
จะได้เห็นว่ารถกระบะคันนี้ขับตามหลังมาก่อน
แล้วยังไงล่ะดูเหมือนทำท่าว่าจะมาเร็วอยู่พอสมควรก็ขับจี้ลักษณะแบบนี้
แล้วทำท่าตอนแรกเหมือนจะทำการแซงซ้ายด้วยซ้ำนะ
แต่สักพักแซงขวาผ่านไป
เมื่อแซงผ่านไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูภาพเหตุการณ์ต่อนะคุณผู้ชมนะ
แซงไปแล้วยังไงต่อก็คือเหมือนกับว่าเร่งเครื่องแล้วแผ่นเหล็กที่บรรทุกมาตรงกระบะหลังมันหลุดออกมา